มันขึ้นอยู่พลเอกประยุทธ์นะปีหน้าเนี่ย
ปกติเวลาอยู่นานๆจะต้องมีศรัทธาเพิ่มขึ้นนะ
แล้วทำไมศรัทธาถึงลดลงล่ะ
ปีหน้ามันจะได้เห็นไง
จะได้เห็นว่าอำนาจเสถียรภาพทางอำนาจ

สวัสดีครับ